ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เป็นห่วงอาจารย์ อยากให้อาจารย์ระบายอะไรอยากให้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะกลับมาพูดถึงเหตุการณ์ความสูญเสีย อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเราต้องการสรุปบทเรียนที่ผ่านมาหลังจากที่เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็เราเว้นระยะมาระยะหนึ่งนะคะแล้วก็รอดูว่าจะมีการสรุปบทเรียนไหมในส่วนของทางสื่อมวลชนเอง
อย่างที่แจ้งคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะเราก็โดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรทีเดียวแล้วก็ทำให้เราในแง่ของสื่อเองก็ต้องมานั่งคุยกัน
ว่าควรจะมีมาตรฐานการทำงานในลักษณะเดียวกันทิศทางเดียวกันแบบไหน ก็รับฟังคำติติงวิจารณ์แน่นอนค่ะ
ส่วนในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอยู่หัวข้อหนึ่งที่หลายคนเอง
ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่ามันมีศาสตร์เฉพาะไหม

นั่นก็คือเรื่องของการเจรจาค่ะคุณผู้ชม
ตลอดระยะเวลาหลายชั่วโมงในการทำข่าวตลอดวันนั้น
มีการตั้งข้อสังเกตเยอะเลยนะคะ
จนกระทั่งถึงวินาทีที่เป็นจุดสุดท้ายของเหตุการณ์
คำถามก็คือว่าที่เราเห็นตลอดระยะเวลาการพูดคุยการเจรจา
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใกล้ชิดญาติหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นวิธีปฏิบัติต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
วันนี้นักวิชาการหนึ่งท่านค่ะอาจารย์จริงสอนอยู่ที่นิด้า
อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำวิชาการให้คำปรึกษาในองค์กรนะคะ
อยู่ที่คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่นิด้าค่ะคุณผู้ชม
แต่อาจารย์มีองค์ความรู้แล้วก็เคยถ่ายทอดให้กับตำรวจ
โดยเฉพาะพื้นที่ซึ่งเข้มมากเนี่ยนะคะก็คือในพื้นที่ภาคใต้
ว่าเมื่อเจอกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้วิธีการพูด
วิธีการบริหารสถานการณ์ควรจะเป็นแบบไหนเช่นเดียวกัน
ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่มีการเจรจากับดรวัญชัย
ใช้องค์ความรู้ลักษณะแบบไหนเพื่อบริหารเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้เราคุยกับรองศาสตราจารย์ดรนันทาสู้รักษาสวัสดีค่ะอาจารย์

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วเราก็ทิ้งระยะเพื่อเรียนรู้กันหลายมุมเลยนะคะอาจารย์
แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่หลายคนคืออาจเรียนไม่แน่ใจว่า
เรื่องการเจรจาต่อลองในในภาวะจะเรียกว่าฉุกเฉินหรือวิกฤตคะอาจารย์

อาจารย์อย่างแรกก่อนเลยนะคะ
การใช้ระยะเวลา ห้า หก เจ็ด ชั่วโมง
ตรงนั้นเนี่ยถือว่าอยู่ในกรอบเวลาที่เป็นไปตามหลักการไหมคะ?
เราคงตอบไม่ได้แน่ชัดนะคะว่าเป็นไปตามหลักการ
แล้วก็แต่ละเคสเนี่ยระยะเวลาควรจะแค่ไหน
แต่จริงแล้วการที่ยืดระยะเวลาในช่วงในช่วงของการเจรจาต่อรองเนี่ย
ก็มันมีส่วนดี แต่ก็มีส่วนเสียในในบางในบางขณะบางสถานการณ์นะคะ อืม ค่ะ
อย่างกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะยืดยาวไปหน่อย อืม
ยืดยาวไป แต่แต่การที่ delay เนี่ยทำให้ คนที่อยู่ในการเจรจาเนี่ยเขาเหนื่อยล้า
แล้วก็การตัดสินใจเนี่ยมันก็อาจจะถูก delay ไป
อันนี้ก็ก็มีส่วนดีกับการกับผู้วางแผนหรือผู้จัดการ
โดยเฉพาะในสถานการณ์ตัวประกันอะไรแบบนี้นะคะ
ขอแทรกเลยค่ะอาจารย์การเจรจากับคนที่มีอาวุธอยู่ในมือ
โดยที่ขู่ว่าจะทำร้ายตัวเองกับขู่ว่าจะทำร้ายคนอื่นเนี่ย

คล้ายคลึงค่ะ คล้ายคลึงก็คือคนที่เขาใช้อาวุธเนี่ย อ๋อ
ไม่ว่าจะใช้ตัวเองเป็นตัวประกัน หรือใช้คนอื่นเป็นตัวประกัน
เขามีอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะบอก มีอะไรบางอย่างที่อยากจะคุย
มีอะไรบางอย่างที่อยากจะสื่อสาร ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราเป็นนักเจรจาเนี่ย
ทักษะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทักษะการฟัง คือจำเป็นต้องฟังคนที่เนี่ย
ไปใช้คนที่ลงมือเนี่ยฟังว่าจริงๆเขามีอะไรอยู่ในใจเหรอมีอะไรที่เขาอยากจะสื่อสาร
อาจารย์เราพูดถึงหัวข้อการเจรจาหัวใจมันไม่ใช่อยู่ที่วิธีการใช้คำพูดเหรอคะเป็นการฟังมากกว่าเหรอคะ
การฟังเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดค่ะ ค่ะ ในทุกการเจรจานะคะ ในทุกของกะไม่ว่าจะเป็นการเจรจาในเรื่องของความขัดแย้ง
การเจรจาต่อรอง การเจรจาต่อรองในภาวะวิกฤตใด ๆ ก็ตาม key key เลยนี่ก็คือทักษะการฟัง แล้วก็เป็นทักษะที่สำคัญด้วยนะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าทุกประเภท อ๋อ
อาจารย์ถ้าสมมุติเราดูจากเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ย
ที่ฉันพยายามไล่เลียงซึ่งมันมีหลายหัวข้อมาก
เวลาคนพูดถึงอย่างแรกก่อนคือว่า
เราเห็นจำนวนตำรวจพอสมควรเลย
ตั้งแต่ช่วงต้นของเหตุการณ์
แล้วก็มีบวกด้วยญาติ

คือจำนวนคนที่จะเจรจากับดรวัญชัยเนี่ยมากน้อยมีผลไหมคะ

จริงการเจรจาเนี่ยที่จะได้ผลดีไม่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคน
แต่การจำนวนการที่มีจำนวนคนเข้ามากับถึง กับเขาเยอะๆในสถานการณ์นี้
มันสร้างแรงกดดัน สร้างแรงกดดันเป็นผลเสียมากกว่าผลดี
คนที่มีความสำคัญมากๆต่อความรู้สึกเขาเนี่ย
เพียงคนเดียว หรือสองคนก็ควรจะพอแล้ว

ถ้าถ้ายิ่งเยอะเนี่ยบางครั้งเนี่ยคืออันนี้จากที่ดูนะคะ
บางครั้งเนี่ยคนเจรจาเยอะแล้วทุกคนก็พูด
มันทำให้คนที่กำลังว้าวุ่นเนี่ย ก็ยิ่งว้าวุ่นเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
จากการที่แบบอาจารย์อาจารย์วันชัยอาจจะแบบคือรับ สื่อด้วยด้วยตาว่าจำนวนคนเยอะเนี่ยนะคะ
คือจำนวนคนแปลว่ามีผลต่อความกดดันเหรอคะ?
มีผลค่ะ จริงๆเขาเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างกับใครบางคน
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามีความขัดแย้ง
ตอนแรกเขาขัดแย้งกับกับกับกับคู่ของเขาเนี่ยนะคะ ค่ะ
สองคนหลังจากจัดการเรื่องไปแล้วเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์มีสถานการณ์เนี่ย
เขาเอาตัวเองเป็นประกัน เขาขัดแย้งกับตัวเอง เขามีความขัดแย้งกับตัวเอง
จำนวนคนหัวข้อหนึ่งนะคะอาจารย์ต้องขอแปะบวกเข้าไปว่าจริงแล้วที่อาจารย์บอกว่า
จริงคนที่สำคัญเนี่ยหัวใจอาจจะอยู่ที่แค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้น
ซึ่งในหนึ่งหรือสองคนนั้นเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าจะต้องเป็น
เป็นญาติเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่เขานับถือ
คือต้องเป็นใครคะมันนิยามชัดไหมคะว่าต้องเป็นใครคะหนึ่งถึงสองคนนั้น
คงคงตอบไม่ได้แม้กระทั่งเป็นญาติสนิท หรือเป็นคนที่ใกล้ชิดเนี่ย
บางทีเรื่องนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาเข้ามามา
มาเกี่ยวข้องไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาอยากจะสื่อ
หัวใจสำคัญคือเขาอยากจะสื่อสารเรื่องนี้กับใคร
งั้นแสดงว่าคือเราต้องประเมินให้ได้ด้วยว่า
ดรวัญชัยเนี่ยอยากจะพูดเรื่องอะไร
เขาอยากจะพูดอะไรที่ทำให้เขาเจ็บปวดตอนนี้

จากนั้นถึงจะอ่านโจทย์ต่อได้ว่าแล้วใครล่ะที่ควรจะเป็นผู้ฟัง

ซึ่งอาจารย์อาจจะไม่ใช่ญาติก็ได้เหรอคะ?

จะไม่ใช่คนที่สนิทกันหรือนับถือกันก็ได้เหรอคะ?
ได้ค่ะ แล้วแต่บางกรณีนะคะ
มีคนบอกค่ะอาจารย์บอกว่าจริงแล้วควรจะเป็น
นักจิตวิทยาหรือคนที่มีองค์ความรู้เรื่องนี้เท่านั้นไหม
ที่จะมาเป็นคนพูดกับอาจารย์วัญชัยเนี่ยค่ะ
คือถ้าเป็นนักจิตวิทยาหรือคนที่มีองค์ความรู้เนี่ย
เขาก็จะเข้าใจหลักการกว้างๆนะคะของการเจรจา ค่ะ
เขาจะเข้าใจว่าหัวใจของการเจรจาคือการฟังไม่ใช่การพูด
แล้วท่าทีของการของการแสดงออกเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป
แต่จะเป็นใครก็ได้นะคะไม่จำเป็น
คือถ้าเป็นนักจิตวิทยาก็จะมีองค์ความรู้อยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดเป็นตำรวจหรือคนที่ทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ย
ถ้าได้รับการฝึกฝนเรื่องของการเจรจาในภาวะวิกฤตเนี่ย
ก็จะสามารถบริหารจัดการได้
อย่างนี้ถ้าสมมุติเราเอาเหตุการณ์นี้ดูแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็อาจคือสมมุติว่า
ตำรวจก็อาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมก็ได้
ถึงแม้ว่าตำรวจจะได้รับการฝึกมาก็ตามเหรอคะ?
เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการพูดอะไร
และเรื่องนั้นเขาอยากจะพูดกับใคร
คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าอ๋อคุณจะเป็นตำรวจสิ
ตำรวจฝึกมาหรือควรจะเป็นคนนี้สิเพราะสนิทกัน

คือคือถ้าตำรวจฝึกมาแล้วเนี่ย
ตำรวจจะต้องอ่านเกมออกว่าสถานการณ์นี้
ควรจะต้องเอาใครมาคุย
ไม่ใช่คนที่ใกล้ชิดกับเขามาคุยอย่างเดียวนะคะ
อาจจะต้องหาคนที่แล้วเขาเคยพยายามอย่างกรณีนี้
เขาพยายามที่จะเรียกให้คนสนใจเขา
เขาพยายามจะบอกเขาพยายามจะสื่ออะไรกับใคร
แล้วสิ่งที่เขาสื่อไปเนี่ยไม่ได้รับการตอบรับ

แล้วเขาทำอย่างนี้หลายครั้งไม่ได้รับการได้ยิน
เขาเลยต้องใช้วิธีนี้เพื่อให้คนได้ยิน
ท้ายที่สุดสิ่งที่เขาอยากจะพูดเนี่ย

เพื่อจะสื่อไปถึงสิ่งเขาอยากจะพูด
แต่ท้ายที่สุดก็ยังไม่มีใครฟังในสิ่งเขาพูดอยู่ดีนะคะ

เขาอยากจะพูดแต่ในกระบวนการเจรจาทั้งหมดเนี่ย
ยังไม่มีใครถามเลยว่าเขาคิดอะไรเขารู้สึกอะไรยังไง

ตลอดหลายชั่วโมงที่เราตามกันเนี่ยนะคะ ค่ะ

โดยที่ไม่ได้ยินฝั่งอาจารย์วัญชัย
โดยสัดส่วนแล้วอาจารย์คิดว่าควรจะเป็นอาจารย์วันชัยที่พูดซะเป็นส่วนใหญ่

ถ้าการเจรจานั้นเป็นการเจรจาที่ดีนะคะ ค่ะ
เพราะเขากำลังเขาทุกข์ใจ

อาจารย์แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ตำรวจก็
คือมันเป็นข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็ข่าวมันมีออกมาอยู่แล้วนะคะว่า
อาจารย์วันชัยเนี่ยเหมือนกับได้คิด
ในระยะยาวมาแล้วว่าเมื่อลงมือไปแล้ว
ก็จะจบชีวิตตัวเองคือได้ผ่านการกลั่นกลองทบทวนมาแล้ว
เหมือนกับวางแผนมาแล้วด้วยซ้ำเนี่ยนะคะ
เจรจาจะเปลี่ยนใจอาจารย์วัญชัยได้เหรอคะ?
เพราะอาจารย์เนี่ยวัยวุฒิคุณวุฒิใช่ไหมคะ

คืออาจารย์เป็นผู้ใหญ่มากแล้วอะค่ะ

ตัดสินใจมานานแล้วได้เพียงเพราะการเจรจาเหรอคะ?
ตรงนี้นะคะ ตัวเองก็ยังมองว่า เอ่อ การเจรจาเนี่ย
มันจะต้องมีกระบวนการที่เรารู้เขารู้เรา
อย่างทางฝั่งตำรวจเนี่ยเขาต้องรู้ว่า
ตัวท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มันจบแบบไหน
แล้วกระบวนการเนี่ยการเจรจา
มันต้องมีฝ่ายเจรจาและมีฝ่ายปฏิบัติการ
ขณะเดียวกันรู้เขาเนี่ยก็ต้องรู้ทางดรวัญชัยว่า
อะไรเหรอเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาทำแบบนี้
แล้วเชื่อเลยว่ากระบวนการนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว
แต่เรามองเป็นประเด็นเป็นเป็นเรื่องนี้ที่เป็นสถานการณ์ใหญ่
แต่จริงๆมันมีสถานการณ์ก่อนหน้านี้มาแล้ว

แล้วก็ไม่มีใครดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับดรวันชัย
ซึ่งตัวเองก็ไม่ทราบนะคะ มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น
เช่นเคยมีปัญหาเรื่องครอบครัวมาก่อนไหม
มีปัญหาที่ทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง
สูญเสียศักดิ์ศรี สูญเสียเงิน สูญเสียสัมพันธภาพที่ดี
มีสถานการณ์ตรงนี้ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตเข้ามาก่อนไหม
อันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องทำก่อนก่อนที่จะไปเจรจา
เดี๋ยวฉันจะมาถามด้วยนะคะคือถ้าฟังจากเนื้อหา
หัวข้อที่ใช้ในการพูดไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งตำรวจเองนะคะ
หรือว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเองเนี่ยหัวข้อในการเลือกพูดนะคะ
มันมีความละเอียดอ่อนแค่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะจากการโฆษณาแล้วเนี่ยนะคะ
เราจะเข้ามาคุยกับตำรวจอีกหนึ่งท่านเป็นอาจารย์
และเป็นอาจารย์หลักสูตรการบริหารเหตุการณ์วิกฤตและการเจรจาต่อรอง
เป็นตำรวจเองนะคะอาจารย์จะมองแบบไหนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
คุยกันกับรองผู้บัญชาการศึกษากองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เป็นอาจารย์หลักสูตรการบริหารเหตุการณ์วิกฤต
เป็นตำรวจนะคะแล้ววันนี้ที่มาไม่ได้คือก็อยู่ต่างจังหวัด
พลตำรวจตรีสอนกฤษแก้วผลึกค่ะท่านรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
เสียดายวันนี้ไม่ได้เจอกันนะคะ
พอดีฝึกนักเจรจาต่อรองอยู่ที่ศูนย์ฝึกตำรวจที่ที่ปากช่องที่หนองสาหร่ายครับ
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย
น่าจะเป็นตัวอย่างในการสอนตำรวจกับตำรวจเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวฉันก็เรียกอาจารย์เลย ที่สำคัญครับ
ตอนนี้เราก็ศึกษาเคสนี้อยู่ครับ
ถ้าถ้าที่ฉันจะถามท่านรองว่ามีการสรุปบทเรียนได้จากตัวอาจารย์เองไหมคะ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ไหม

ก็ขออนุญาตเรียนคุณจอมขวัญครับท่านอาจารย์นันทาครับ
แล้วก็ผู้ที่รับฟังอยู่ทั้งหมดครับ
กรณีศึกษามากครับโดยถ้าโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ

เคสนี้เป็นเรื่องที่เราเสียใจกับศูนย์การสิ่งที่สูญเสียที่มันเกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนวิธีการครับว่า
ถ้าเป็นเคสอื่นเราจะเปลี่ยนไปใช้วิธีการอื่น

ผมยืนยันว่าการเจรจาต่อรองเป็นสิ่งที่เราจะพึงใช้กับเคสลักษณะแบบนี้ครับ
ค่ะอาจารย์ไม่มีตรงไหนที่รู้สึกว่าถ้าอาจารย์อยู่ที่นั่นณวันนั้นจะเลือกใช้วิธีอื่นเลยเหรอคะ
ถ้าเป็นผมเองกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยผมตัดสินใจใช้
การเจรจาต่อรองเป็นหลักเลยครับ ค่ะมีเอ่อ

เช่น ตำรวจอาจจะไม่ต้องอยู่ตรงนั้นจำนวนมากขนาดนี้
ผู้นำการเจรจาอาจจะไม่ใช่คนใกล้ชิดญาติสนิท
หรือว่าอาจจะไม่ต้องมีทรโขงหรือลักษณะแบบนี้ค่ะ
มีอะไรที่เป็นรูปธรรมที่อาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะต่างไปจากวันที่เกิดเหตุการณ์ไหมคะ
อันนี้ฉันถามแบบสรุปบทเรียนไม่ได้หาผู้รับผิดนะคะ ครับ

เนื่องจากว่าเหตุการณ์เนี่ยมันพลิกผันมาจากการเหตุการณ์ที่มันเกิดความรุนแรงมาในวันก่อน
พอถึงเหตุการณ์ณวันนั้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยเราก็ไม่คงไม่มั่นใจว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้น
ก็มีหนึ่งเลยจำนวนจำนวนมาก
ทำให้การปฏิบัติงานของตำรวจทำงานยากขึ้น

ท่านก็ต้องพยายามที่จะลดความกดดัน

โดยโดยการควบคุมพื้นที่ที่เกิดเหตุ

ใช่บุคคลภายนอกก็อย่างก็ดีเนี่ย

ครับพอดีผมไปอยู่ที่หนองสลายอยู่ในวันที่เกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นความกดดันของของท่านอาจารย์วัญชัย

งั้นโอกาสที่จะเจรจาต่อรองให้ให้เหตุการณ์มียุติ
ลงอย่างอย่างให้เขาวางวุฒิจอมจำนวนเนี่ยมันเป็นความยากของของการเจรจาต่อรองครับ
ค่ะการที่ให้บุคคลใกล้ชิดเข้าไปเป็นเหมือนกับด่านหน้า
เนี่ยนะคะในการใช้โทรโขงพูดคุยเนี่ย
อาจารย์ว่าจริงแล้ว อาจจะต้องเลี่ยงไหมคะหรืออาจจะใช้วิธีอื่นไหมคะ
โดยหลักการแล้วครับเราเรามักไม่ใช้บุคคลที่สามหรือบุคคลภายนอกเข้ามาเจรจาครับ
อย่างเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์นันทาพูดเนี่ยครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
คนที่เข้าไปเจรจาที่ถูกต้องที่สุดคือเจ้าที่ตำรวจ
ซึ่งเขาต้องผ่านการฝึกอบรมสิ่งนี้มา
ที่ท่านอาจารย์นันทาใช้คำว่าเป็นเป็นนักเจรจาต่อรองที่ต้องต้องรับฟังให้เยอะค่ะ
ทักษะการฟังคือส่วนที่สำคัญที่สุดครับของของการเจรจา
ทิ้งระยะเวลาในการเจรจาหลายชั่วโมงขนาดนั้น

คือควรจะมีการขโมยเข้ามาได้มากกว่านี้ไหมคะ?
หมายถึงว่าถ้าสามารถทำได้นะคะ
ตัวแปรสำคัญเนี่ยกลายเป็นอยู่ที่พี่ผู้ก่อเหตุนะครับ

เขารู้สึกผ่อนคลายลงไหมสถานการณ์มันมันดีขึ้นไหม
ซึ่งตัวที่ผู้รับผิดชอบในการเจรจาต่อรองเนี่ย

ซึ่งซึ่งปกติส่วนใหญ่เลยเนี่ยเราก็จะประเมินดู
โดยไม่คำนึงถึงเวลาที่เป็นปัจจัยสำคัญ
ดังนั้นเราคิดว่าถ้าเราเจรจาต่อไป
แล้วเขารู้สึกว่าเขาเรียกสติกลับมา
เขามีความรู้สึกว่าเขามีกำลังใจที่จะจะอยู่ต่อ

บางทีเวลาก็ทำให้ให้เราประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับ
ค่ะอาจารย์ในส่วนของตำรวจเอง
ซึ่งจริงแล้วก็คือขนานกันไป

มันมีสิ่งเปราะบางหรือสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
เวลาเวลาเมื่อถึงเป็นเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องพูดนะคะ
นะครับเรื่องการสื่อสารเนี่ยเขาอาจจะต้องมองถึงเรื่องของการสื่อสารให้เข้าใจอย่างอย่างชัดเจนค่ะ
แต่โดยโดยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันพื้นที่เปิด
การเจรจาผ่านผ่านเครื่องมือซึ่งซึ่งจะชัดเจนกว่านี้
แต่พอดีว่าเหตุการณ์มันก็มันก็มีมีการเปลี่ยนแปลงไปครับ
ค่ะอาจารย์ดิฉันขอคำถามสุดท้ายนะคะ
อาจารย์คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าตามที่อาจารย์สอนพี่น้องตำรวจด้วยกันเอง
ถึงการเจรจาเนี่ยนะคะเป็นไปตามแบบแผน
ขั้นตอนที่ควรจะเป็นมากน้อยแค่ไหนคะ

คำถามต้องการสรุปบทเรียนร่วมกันนะคะ
ไม่ได้ต้องการจะหาจำเลยของเหตุการณ์นะคะอาจารย์เชิญ
ค่ะ ครับก็คงต้องอธิบายแบบนี้ครับว่า
ในส่วนของของบทเรียนจากเคสเนี่ย

ข้อที่หนึ่งคือเรื่องระบบบัญชาการเหตุการณ์
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจก็ตาม
ซึ่งเราต้องมาศึกษาแล้วว่าเคสอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่เปิด
เราควรจะปฏิบัติกับเคสเหล่านี้อย่างไรบ้าง
ความร่วมมือกับสื่อมวลชนอะไรต่างๆก็ก็มีส่วนที่ต้องศึกษาทั้งหมด
ส่วนที่สองคือเรื่องของผู้ที่เข้าไปเจรจา
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยมีทั้งเจ้าที่ตำรวจ
มีทั้งผู้ที่เป็นบุคคลที่สามซึ่งเป็นคนสนิทหรือคนรู้จักกับท่านอาจารย์ดรวันชัย
ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของของการที่เราต้องตัดสินใจตรงนั้นว่า
มันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องมีคนที่สามเข้าไปเจรจา
และสุดท้ายข้อที่สามที่เราต้องคิดก็คือว่า
หลักหรือเทคนิคหรือวิธีการที่เราจะรับฟังเขาเพื่อนำมาสู่การชักจูง
ด้วยเหตุและผลการให้กำลังใจเนี่ย
เราควรจะมีทักษะเทคนิคอะไรต่างที่นำมาตรงนั้นไป

เขาอาจจะขาดข้อมูลที่เพียงพอสำหรับการที่จะคุย
มาสู่สู่เหตุการณ์ความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ

ซึ่งหัวข้อที่อาจารย์บอกหัวข้อสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้

ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันก็ติดเรียกอาจารย์เพราะท่านก็เป็นอาจารย์นะคะขอบคุณจอมขวัญครับท่านอาจารย์นันทาครับ
มีคนวิพากษ์อยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับ
อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะก็คือว่าเนื่องจากเป็นพื้นที่เปิด
แล้วระยะค่ะระยะในการต้องเผชิญหน้ากันระหว่างคนที่พูด
กับอาจารย์วัญชัยเนี่ยคือระยะใกล้ไปไหมควรจะไกลกว่านี้ไหม
ซึ่งมันมีผลต่อการว่าต้องใช้ทรโขงหรือไม่ใช้การที่เสียงมันอื้ออึงอะค่ะ
จริงๆสำคัญแต่ว่าประเด็นก็คือโทรโข่งที่ใช้อาจจะเยอะไปนิดนึง
เพราะมันมีมีใช้โทรโข่งหลายอัน
อย่างที่อาจารย์บอกคือจริงไม่ควรจะพูดพร้อมกันเยอะ
เยอะ ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นคนที่กำลังสับสนเนี่ย แล้วเสียงพูดเนี่ยกระตุ้นอารมณ์เขาหลาย ๆ เสียง
จนไม่รู้เลยว่าใครพูดอะไร อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ทำให้เอ่อเดี๋ยว จะเป็นเอ่อกล่าวหา เข้าใจค่ะ โดยหลักการทั่วไป อ่า ค่ะ
คือโดยหลัก การเนี่ยจะแต่ว่ามองว่าโดยหลักการโดยหลักนะคะเราจะใช้ผู้เจรจาเพียงคนเดียวก่อน

การใช้ทรโขงเนี่ยมันมีผลมากน้อยแค่ไหนคะ?
เพราะว่าการเป็นพื้นที่เปิดและระยะที่ไกลจากกันพอสมควร
อาจจะเป็นสถานการณ์บีบทำให้ต้องใช้ตัวขยายเสียงหรือเปล่าคะ
อันนั้นก็เป็นเหตุนะคะแต่ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาส
ถ้าคุยกันอย่างเนี้ยแล้วเว้นระยะตามสมควรเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องใช้โทรโข่งก็ได้
แต่กรณีนี้เนื่องจากคงจะมีเสียง
เนื่องจากว่าสถานการณ์อย่างที่ว่านะคะ

ค่ะ ก็อาจจะเป็นความจำเป็น
อาจารย์ตลอดระยะเวลาหลายชั่วโมงนะคะ

บางส่วนที่เราขึ้นเอาไว้ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ

โดยลักษณะความบีบคันที่อาจารย์วันชัยเจออยู่เนี่ย
เราควรจะใช้เนื้อหาลักษณะแบบไหน
หรือควรจะเลี่ยงเนื้อหาในการพูด

โดยปกติเนี่ยในภาวะของคนที่เขากำลัง

ณกรณีนี้คนที่ทุกข์ก็คือ
ก็คือเป็นเป็นท่านด็อกเตอร์ใช่ไหมคะ ค่ะ

ทีนี้ถ้าเราจะต้องการจะช่วยเหลือเขา
เราต้องตั้งหลักไว้ก่อนว่าเรามาคุยเนี่ย

ถ้าจะช่วยเขาเนี่ยก็คือต้องฟังเขา
มันเลยช่วงเวลาที่จะไม่มีการสอนนะคะ
โดยมากบางครั้งคนเจรจาเนี่ย

เช่นเดียวกับการให้คำปรึกษาทุกชนิดนะคะ

หรือเราดูแลหรือเราเป็นห่วงใครเนี่ย

ต้องรักตัวเองหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อ๋อค่ะ
คำที่อย่าหรือว่าควรหรือต้องอะไรเนี่ย
เราไม่ได้ให้เกียรติเขามากเท่าที่ควร

การที่บอกว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น

ตั้งแต่อนุบาลต้องต้องต้องต้องต้อง
แล้วมนุษย์ไอ้ความต้องต้องเนี่ยมนุษย์จะทุกข์

แล้วมันเต็มไปด้วยทุกข์อยู่แล้วเนี่ย

ตัดคือมันเต็มไปด้วยอารมณ์อะ

ไหนคุณทุกข์เรื่องอะไร ช่วยเล่าความทุกข์ให้ฟัง ค่ะ

พยายามอย่าใช้แล้วเน้นฟัง

ขอสิบวินาทีสุดท้ายอาจารย์คิดว่า
อาจารย์สรุปบทเรียนนี้ยังไงสำคัญที่สุดคะ
โอ้ตรงนี้นะคะสิ่งที่อยากเห็นที่สุดเลยนะคะ อยาก

อืม ค่ะ อันนี้ ขอโทษนะคะ

แล้วก็อยากจะให้ตำรวจได้รับการพัฒนา ค่ะ

แล้วคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะตำรวจต้องเจออยู่เรื่อยๆ

หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเรามาสรุปบทเรียนร่วมกันนะคะวันนี้

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วันนี้ถามน้องตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ